คุณผู้ชมครับแล้วก็วันนี้นะเราพาไปดูสถานที่ที่น่าสนใจ
แล้วก็มีกิจกรรมมากมายต้อนรับวันเด็กนะครับ
ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่แห่งหนตำบลใดโอ้โหเหล่าบรรดาพี่ทหาร
แล้วก็หน่วยงานราชการเขาก็จะไปให้ถึงเพื่อมอบความสุขให้กับน้องนักเรียน
อย่างเช่นที่นี่ที่อยู่ในถิ่นธุรากันดาลที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ

นี่เขาไปมอบความสุขให้ถึงโรงเรียนเลยนะครับ
กับคุณตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่าต่อชดนี่แหละครับ

อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ทางด้านตำรวจตระเวนชายแดนหนองแขมนะครับ

พี่ๆตชดกลุ่มนี้ด้วยนะครับ เนี่ยดูสิฝนตกฟ้าร้องแดดออกแดดออกยังไงก็ไม่หวั่นเลยนะเอาความสุขเอาขนมอาหารการกินของเล่นที่น้องๆที่ชื่นชอบเนี่ยไปฝากไปแจกกัน
แต่ก็เล่นแล้วก็ต้องเรียนรู้ไปด้วย

ถ้าได้ผู้ใหญ่ผู้ใจดีสนับสนุนแบบนี้
เด็กก็เติบโตอย่างมีอนาคตสดใสด้วยแน่นอนนะคะ